นายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนคนไทยพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองนะครับ
เนื่องในวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
วันที่ สิบสาม ตุลาคมครับ
เมื่อคืนนี้ในรายการศาสตร์แห่งพระราชานะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงการเชิญชวนทุกภาคส่วน
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน

และร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษด้วยการสวมใส่เสื้อสีเหลือง
อย่างพร้อมเพลียงกันในวันคล้ายวันสวรรคต

ตลอดการจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย

เจริญพระพุทธมนตร์หรือว่ากิจกรรมตามศาสนา

กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
การจัดนิทัศกาลและกิจกรรมอื่นใด

ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนครับ

มายึดถือเป็นแนวทางการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน

ผมอยากให้คนไทยทุกคนรู้รักสามัคคี
เพื่อจะสร้างความสุขอย่างยั่งยืนต่อตนเอง
สร้างความเจริญก้าวหน้าสถาพร
ต่อสังคมส่วนรวมและร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกันนะครับ